ตอนนี้ยังอยู่เดี๋ยวข่าวนี้ยังอยู่กันที่เรื่องสินค้าอยู่
ของกินของใช้ของอุปโภคบริโภค

เพราะเราจะต้องเตรียมตัวค่ะรับมือกับมันค่ะ
เพราะข้าวของพาเรทกันขึ้นราคา
คุณผู้ชมโดนไปแล้วเนอะน้ำมันเช้านี้
ตอนนี้มากันเพียบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำอัดลมน้ำตาลทรายน้ำโอ้โหมากันเต็ม
เรียงคิวเลยคุณ ใช่ค่ะดูกันหน่อยค่ะ
วันปรับราคาสินค้าแห่งชาติ
เพราะว่านอกจากน้ำมันค่ะที่มันปรับราคาขึ้นในเช้าวันนี้ไปแปดสิบสตางค์
หลายคนบอกแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากันทุกยี่ห้อ
ปรับขึ้นอีกนะคะราคาเนี่ยขายส่งซองละอีกสิบสตางค์ค่ะ
ส่วนน้ำอัดลมก็ปรับขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคอีกเยอะเลยทีเดียว
เป็นอะไรบ้างอะข้าวสารสบู่น้ำยาปรับผ้านุ่มซอสหอยนางรมน้ำมันพืช

คุณเกือบจะแรปแล้วเกือบจะเป็นแรปแล้วคุณขวัญแรปให้ฟังหน่อยนะ มีอะไรขึ้นอีก จริง
น้ำปลาปลากระป๋องกาแฟน้ำถั่วเหลืองขูดโอ้นมถั่วเหลืองก็มาสบู่ก็มา
นี่ยังไม่หมดนะ ถ้าอ่านหมดเนี่ยจบพรุ่งนี้ ครับ เออยาวเหยียดเลยฮะ ค่ะ
หุงต้มเป็นยังไงหลายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
โดยเฉพาะร้านอาหารต่างบนกันอุบเลยทีเดียว
บอกราคาแก๊สรอบนี้โดนปรับขึ้น
ตามมาตรการที่เขาก็บอกไว้ว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ซึ่งครั้งแรกมีการปรับไปตอนเดือนเมษายน
สรุปแล้วในเดือนมิถุนายนนี้
ราคาแก๊สหุงต้มอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท
ต่อถังถังหนึ่งเนี่ยมันจะสิบห้ากิโลกรัม

เอาจริงพ่อค้าแม่ค้าบอกไอ้สามร้อยหกสิบสามอะมันไม่หมดแค่นี้หรอก

จริงปรับมาหลายรอบแล้วนะ
เราไปดูที่ร้านอาหารกันบ้างที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ
คุณพี่จริยาเอี่ยมละอเจ้าของร้านลงพุงบอกว่าโอ้
พวกราคาก๊าซที่มันขยับขึ้นมาเนี่ย
ทีนี้แหม่จะหันไปใช้ถ่านใช้ฟืน
มันไม่ทันการ อาหารมันสุกไม่ทันนะครับใช่
ส่วนของสดเนื้อสัตว์ผักเครื่องปรุงเครื่องเทศ
พาเรทกันขึ้นราคาทั้งนั้นเพราะน้ำมันมันแพงขึ้น
ทีนี้จะไปขึ้นราคาอาหารให้ลูกค้าเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าก็หนีนะครับก็เลยขอตรึงกันไว้ก่อน
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตรึงไว้แบบนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ไหวจริงจะขอลูกค้าจากใจเลย
บอกว่าลูกค้าขาขอสักเมนูละห้าบาทนะ
ไม่งั้นแม่ค้าอยู่กันไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้สินค้าทุกอย่างมันขึ้นหมดอะค่ะ
ก็อยากให้คนที่มีอำนาจนะคะช่วยตรึงราคาตรงนี้หน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันพืช
คือของใช้ทุกอย่างเครื่องปรุงเครื่องปรุง
คือมันขึ้นตามกันหมดเลยอะค่ะ
ก็ช่วยประชาชนนิดนึง
นี่ร้านขายอาหารตามสั่งเราลองไปดูร้านขายของชำไหมคะ อ่าดีฮะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าพาเรทกันขึ้นเยอะแยะ
ร้านขายของชำของป้าสุพินสุกเกษม
อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ป้าบอกว่าสินค้าในร้านปรับขึ้นราคาแบบใจหายกันไปเลยทีเดียว
บอกถ้าไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดไม่ขึ้นราคาขายมันก็อยู่ไม่ได้
เพราะรับมาเนี่ยมันก็ราคาสูงแล้ว
เอาเป็นว่าลองฟังป้าดูว่าอะไรที่มันขึ้นราคาบ้างค่ะ
แพงมาก ขวดละสี่สิบบาทเหรอ ขึ้น สี่สิบห้า สี่สิบห้า

นะ ใช่ก่อนแรกอะไรห่อละห้าบาทหกบาทห่อละบาทใช่ไหมตอนนี้ได้ห้าสิบตังค์ ขึ้น เออ ขึ้นห่อละห้าสิบตังค์เลย
จะให้ขายหกบาท โอ้โห
ถ้าเราไม่ขายเราขาดทุนใช่ไหม ห้าสิบตังค์เองอืม ขายหกบาทได้ห้าสิบตังค์ตอนเนี้ย อันเนี้ยใบห้าบาทเท่าไข่หมาเนี่ย เล็กก็เล็กแพงก็แพง ไข่ไก่แพงมากเมื่อก่อนขายอยู่ห้าร้อยมาห้าร้อยสี่สิบตอนนี้ห้าร้อยหกสิบ โอ้โห อืม โอ้โหขึ้นหกสิบ
เลย โอ้โห ขึ้นทุกตัว เอ่อทั้งข้าวสารน้ำมันน้ำปลาน้ำตาลไข่ไก่ขึ้นหมด โดยเฉพาะน้ำมันโซล่าของต้องใช้ทุกวันขึ้นเยอะมาก

อยากฝากบอกรัฐบาลนะช่วยดูลูกและชาวบ้านประชาชนตามดำด้วย
โอ้ฝากบอกรัฐบาลหน่อยนะฮะช่วยหน่อยนะ
ว่ามันปรับขึ้นเยอะเลยเมื่อกี้ที่คุณป้าบอกแหม
ไข่ไก่ฟองเท่านี้ไข่เนี่ยเท่าไข่หมา
อย่างนี้เลยฟองเล็กนิดเดียวแต่ราคาเนี่ยแพงนะ
ค่ะส่วนที่ห้างค้าปลีกค้าส่งล่ะเป็นยังไง
ไปดูห้างท้องถิ่นที่อยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหน่อย
ค่ะเพราะว่าทีมข่าวของเราเองก็ไปสำรวจนะ
ก็ไปพบว่าห้างเองก็ยังพยายามที่จะตรึงราคา
ของกินของใช้ลดภาระให้กับประชาชน
แต่น้ำมันเนี่ยมันตรึงราคาไม่ไหว
เขาบอกมันต้องปรับขึ้นแล้วแหละตามกลไกของตลาด
ทางด้านผู้จัดการห้างค่ะของนางสาวเสน่ห์ทองแท้
บอกแบบนี้นะประชาชนตอนนี้มาซื้อของกันน้อยลงแล้วแหละ
เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจห้างเองจริงๆพยายามตรึงราคาเท่าที่จะทำไหว
เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะซื้อสินค้าได้นะคะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวก็ต้องขอขึ้นนั่นแหละ
โอ้โหพาเรทกันเป็นแถวเลยนะครับ
เป็นหางว่าวเลยสำหรับสินค้าที่ขึ้นราคานะครับ